เราจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ
ผมบอกว่าปัญหากรทมเหมือนภูเขาน้ำแข็ง
สิ่งที่มันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วน สิบ ส่วนที่อยู่ข้างใต้เนี้ย เราเราไม่ได้พูดถึง
แล้วทุกคนเข้ามาทำในลักษณะเหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีอะไรอยู่ แต่ว่าไม่ไปทุบหม้อข้าวในอนาคตของตัวเอง
แต่ผมจะทุบตั้งแต่วันที่ลงสมัครผู้ว่ากรทม.
บอกว่าหน่วยงานนี้ไม่ควรจะมีหน่วยงานนี้ต้องทำให้โปร่งใส
ผมเข้าไปผมจะไปลื้ออันนี้แล้วก็เอาตัวเลขมาเปิดเผยให้ประชาชนเห็น
คนก็จะถามว่าอะไรที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ
ก็คำถามที่อยู่ในใจคนกรุงเทพทั้งหมดนี่แหละครับ
ที่บอกว่าทำไมปล่อยให้น้ำท่วมทำไมถึงปล่อยให้รถติด
ทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมทางเท้าเป็นแบบนี้
ทำไมความปลอดภัยในการสัญจรไปมาสถานที่เปลี่ยวยามค่ำคืนนะครับ
แล้วก็กทมเนี่ยไม่ได้เป็นเมืองที่แบบ friendly กับคนที่ไม่มีขีดความสามารถในการปกป้องตัวเองอะไรเงี้ย
เราก็จะมาแก้ไขตรงนั้นไปขันน็อตไปดูแลข้าราชการของกทมให้ทำงานให้ตรงใจประชาชน
กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย พื้นที่จราจรต้องมีนะครับ
พื้นที่สัญจรไปมาต้องมีแล้วก็ค้าขายยังไงที่ประชาชนบอกว่าสามารถซื้อขายในวิถีไทยๆได้
จุดเด่นของกทมที่โด่งดังไปทั่วโลกคือสตรีทฟู้ดนะครับ
สตรีทฟู้ดมันรวมถึงห้องแถวเล็กๆหนึ่งคูหาสองคูหาที่ขายของกับหาบเร่แผงลอยก็คือสตรีทฟู้ดเช่นเดียวกัน
เราต้องทำตรงนี้ให้ดีให้ถูกสุขลักษณะ ให้เขาสามารถทำมาค้าขายได้ แล้วก็ไม่กีดขวางการจราจร
และส่วนที่ สาม คือเรื่อง planet เราต้องการให้กทมเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่
รายละเอียดเราจะไปว่ากันในตอนขั้นตอนของนโยบายนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสามส่วนนี้ครับมันจะโยงไปถึงนโยบายยิบย่อยอีกมากมายนะครับ

เมื่อข้าราชการเปิดอกรับฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศชาติ
ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องการให้ระบบมันดีนะครับ
ข้าราชการคนหนึ่งซึ่งอาจจะสมมติเอาอกเอาใจผู้ใหญ่จนกระทั่งตัวเองได้ดีอะไรต่างๆเนี่ย
เขาโตขึ้นมาคนหนึ่งอีกเก้าสิบเก้าคนก็ไม่พอใจ
เพราะว่าเขาตั้งใจทำงานแล้วทำไมถึงไม่ได้รับการโปรโมทเจริญเติบโต
ในระบบการตรวจสอบถ่วงดุลที่ดีเข้ามากำกับดูแล
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้
การเลื่อนลดปลดย้ายข้าราชการจะทำภายใต้ระบบนี้
ไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์แบบเดิมๆ

ประกอบกับประธานพรรคก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกว่าปุ่น
เพราะฉะนั้นคุณต้องออกหน้าแล้วงานนี้
ถ้าเกิดทุกคนต้องการอย่างนั้นเนี่ยมันเราก็ยินดีที่จะทำให้อะไรก็ได้
ผมทำให้ดีที่สุด ผมเคยเป็นนักบินมาก่อน
คือเราบินไปเนี่ยเราไม่ถามว่าเราจะชนะหรือแพ้เราจะได้กลับมาหรือเปล่า
จะโดนยิงตกหรือเปล่าแต่เราต้องวางแผนที่ดีที่สุด
นำเสนอวิถีทางที่ดีที่สุดที่เราจะเอาชนะให้ได้
โดยที่ไม่ต้องมองว่าเราเป็นรองใครหรือเรามีโอกาสที่จะทำได้หรือเปล่า
เราเปรียบเทียบกับบางประเทศ ถึงขั้นมีกามิกาเซ่นะครับ
หลายคนบอกว่าเปิดตัวตอนนี้จะทันเขาเหรอ ห้าสิบ วันจะเลือกตั้งแล้ว
จะเปิดตัว หนึ่ง ปี หรือจะเปิดตัวเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ก็คือคุณมาเรียนรู้ปัญหา ผมคลุกอยู่กับปัญหา
แล้วประชาชนก็เลือกผมเป็นตัวแทนในเขตคลองเตยมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้ปัญหาดี ห้าสิบ วันที่บอกว่าไม่ทันเนี่ยไม่ใช่หรอก
ผมทำข้อมูลไว้หมดแล้ว ผมรู้หมดแล้วคนกรุงเทพต้องการอะไร
ผมจะนำห้าสิบวันที่ใช้เนี่ยในการที่จะประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่ผมเจอ
มาบอกว่าผมจะแก้ไขปัญหายังไง
เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นเหตุผลใหญ่ประมาณหนึ่งครับ
โดยที่ไม่ลงในนามพรรคแต่พรรคสนับสนุน

ภาพนั้นมันเหมือนกับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เราควรทำทุกอย่างให้โปร่งใสตั้งแต่ก้าวแรกหรือเปล่า
เราชอบพูดกันว่ากลัดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้อง
การกัดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงผมว่าสิ่งหนึ่งต้องชัดเจน

แล้วก็ยืนยันว่ายังไงถ้าเกิดจะส่งคนลง

ไม่ส่งลงก็คือไม่ส่งลง

ผมเนี่ยฟังมาเยอะตั้งแต่ตอนเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่า

คนเชียร์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่เชียร์คุณนะ
สนับสนุนมาตลอดสนับสนุนพรรคคุณตลอด

เบื่อแล้วกับกับการที่แบบทำอย่างนี้แล้วมันจะได้คะแนนเยอะทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่ได้คะแนน มัน ม
ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยคือทั้งสองฝ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ได้ไม่ส่งคือไม่ส่งส่งคือส่ง
ประธานพรรคหรือคนที่เป็นเสาหลักให้กับพรรคของผมเนี่ย
ชื่อสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ผมเปิดเผย แล้วผมก็จะทำแบบนี้แล้วผมก็มีความเชื่อว่า
สิ่งที่เขาทำเนี่ยผมไม่เคยเห็นนักการเมืองคนไหนขยันเท่าคุณหญิงสุดารัตน์
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนจะบอกว่าอยู่ใต้ร่มเงาของสุดารัตน์
หรืออะไรต่างๆเนี่ยทำไมทำคือถ้าไม่ชอบในส่วนของนโยบาย
เขาจะเลือกพรรคอื่นอยู่แล้วยังไงก็ไม่ได้เลือกผมอยู่แล้ว
แต่ถามว่า เหมือนกับเป็นคนที่สั่งให้มาลงให้อะไรหรือเปล่าเปล่า
การตัดสินใจอยู่ที่ตัวผม ว่าผมอยากจะทำในสเกลไหน
ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะทำในสเกลที่ผมจะเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเต็มที่
แล้วทำงานให้กทมให้เป็นโมเดลให้เห็นเลยว่า
ไทยสร้างไทยจะทำยังไงกับประเทศนี้ ผมก็จะทำอย่างนั้นกับกทม.
เป็นผลดีกับคนกทมในการตัดสินใจเลือกผู้ว่าคนไหน
ที่เขาจะมองว่าคนไหนทำประโยชน์เขาได้มากที่สุด
และก็จะเป็นผลดีว่าสิ่งที่ผมได้ได้พูดได้นำเสนอเนี่ย
ประชาชนจะเห็นว่ามันเหมาะสมที่จะทำแต่เขาจะเลือกใครทำก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมยินดีและผมเปิดเผย ที่ผมลงผู้ว่ากทม.
ในนามพรรคการเมืองเล็กๆที่เพิ่งสร้างใหม่ไม่มีสสแม้แต่คนเดียวที่ชื่อไทยสร้างไทย
ห้าสิบ วันนี้จะแพ้จะชนะไม่ได้เป็นตัวชี้วัด
ผมสู้เต็มที่ที่จะชนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้
ก็ต้องดูต่อไปว่าเป้าหมายหน้าในของไทยสร้างไทยเนี่ย
ผมก็ยังช่วยจะอยู่เบื้องหน้าจะอยู่เบื้องหลังจะทำตัวยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ผมก็จะช่วยให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆสามปี ห้าปี
จนกระทั่งผม ลูกเริ่มโตผมต้องไปทำอย่างอื่นในการที่จะ
Support ลูกต้องอะไรแล้วเนี่ยผมก็จะไปเป็นประชาชนคนกรุงเทพคนหนึ่ง
ที่จะมองผู้ว่ากรทมในอนาคตพัฒนากรุงเทพต่อไป
แล้วก็อาจจะเป็นคนกรุงเทพคนหนึ่งที่ มีคนเริ่มที่จะฟัง
แล้วเราก็จะคริติกในมุมมองที่เราคิดว่าถูกต้องให้กับกรุงเทพมหานครต่อไป
แต่ว่าณเวลานี้คือหวังที่จะชนะ แล้วก็ต้องการให้กทมเนี่ย
ทำงานไปในทิศทางที่ถูกต้องเปลี่ยน mindset ของข้าราชการให้ถูกต้อง
แล้วก็มาทำในในการที่เป็นค่ารับใช้ประชาชนดูแลพี่น้องประชาชน
ในกรุงเทพมหานครให้ได้ครับ